อีกหนึ่งเหตุการณ์นะฮะคงต้องเป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองคุณผู้ชม
นักเรียนชั้นปหนึ่งครับอายุสักประมาณสิบสองไปยืมรถมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนไปหัดขับ

แต่ว่าจังหวะที่เอารถออกไปเนี่ยคันเร่งมันค้างครับ
มันเบรกไม่ได้มันพุ่งข้ามถนนไปชนประตูรั้วของบ้านฝั่งตรงข้าม
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อน

ทะลุเข้ามาเลยนะฮะไม่มีเบรกเลยครับ
เป็นภาพขณะที่เกิดอุบัติเหตุข้ามเลนมาแบบนี้ครับ
รถจักรยานยนต์เสียหลักพุ่งชนประตูบ้านทะลุเข้าไป
ชนท้ายกับรถเก๋งจนเสียหายคนขับกับคนซ้อนก็บาดเจ็บ
เป็นนักเรียนชั้นมหนึ่งอายุเพียงสิบสองปีครับ
หลังเกิดเหตุทางด้านของกู้ชีพอบตท่าขึ้นอำเภอท่าสารา
จังหวัดนครศรีธรรมราชก็เข้าไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุเป็นร้านขายของชำนะฮะตั้งอยู่ริมถนนสายวัดพระหมายวัดพระเรียบครับ
พื้นที่หมู่สิบสี่ตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าสาราครับ
รถก็ชนเข้าไปนะฮะบริเวณที่จอดรถในบ้าน
ก็มีรถจักรยานยนต์คว่ำอยู่ครับแล้วก็ผู้บาดเจ็บเป็นเด็กผู้ชาย
ทราบชื่อคือเด็กชายเกษมพันธ์วัชรการอายุสิบสอง
เป็นนักเรียนโรงเรียนวัดพระเรียบนะตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามที่เกิดเหตุนะฮะ
ก็บาดเจ็บสาหัสเลยมีแผลหลายแห่งตามร่างกาย
ศีรษะก็แตกแล้วก็นอนร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดครับ
เนี่ยชุดพละสีเขียวนอนคว่ำหน้าอยู่แบบนี้นะครับ
จากนี้ก็มีเด็กชายอีกคนนึงอายุสิบสองปีเหมือนกัน
ซึ่งเป็นเพื่อนของเด็กชายเกษมพันธ์ก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ใกล้กันก็มีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีแดง
ทะเบียนคอควายททททหนึ่งหกหกจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ก็เสียหายครับแล้วก็มีรถเก๋งของเจ้าของบ้าน
เป็นโตโยต้าอัลติสสีบรอนทองนะ
เสียหายโดนโหท้ายเนี่ยยุบเข้าไปเลยครับเพราะว่า
รถก็ขับมาเร็วก็เลยนำคนเจ็บเด็กทั้งสองคนส่งโรงพยาบาล
สอบถามเพื่อนของน้องสองคนเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เด็กชายเกษมพันธ์แล้วก็เพื่อนเนี่ยก็ไปทำกิจกรรมที่โรงเรียน
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านขายของชำระหว่างนั้นเด็กชายเกษมพันธ์และเพื่อน
ขอยืมรถหน่อยอยากไปหัดขับนะซึ่งเป็นรถของเพื่อนนะฮะ
ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์คันที่ยืมไปเนี่ยคันเร่งมันค้างคุณผู้ชม
สองคนนี้ก็ไม่สามารถจะควบคุมรถได้รถก็เลยพุ่งออกจากประตูของโรงเรียน
ข้ามถนนแล้วก็ชนไปที่ประตูของร้านที่เป็นรั้วเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ไปชนท้ายกับรถเก่งอีกทีหนึ่งสุดท้ายทั้งสองคนก็บาดเจ็บนะฮะ
แล้วก็เด็กก็ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลอันนี้ก็ปลอดภัยทั้งคู่นะครับ
ก็อันตรายอายุยังน้อยยังทำใบขับขี่ไม่ได้